มาดูเรื่องราวของหมาหรือว่าสุนัขกันหน่อย
คุณผู้ชมทุกวันนี้นะใครที่จะเลี้ยงหมาก็ต้องเข้าใจธรรมชาติ
นิสัยของหมาด้วยซึ่งแต่ละพันธุ์มันก็แตกต่างกันไป
ใช่นะฮะแน่นอนโดยเฉพาะหมาที่เป็นลูกหมาเนี่ย
มันซุกสนเป็นธรรมดามันชอบคุ้ยเขียชอบกัดชอบแทะอะไรเป็นปกติ
แต่ว่าเราเป็นคนเลี้ยงมันต้องสอนมันต้องพยายามดัดนิสัยมัน
ไม่ใช่พอมันทำผิดขึ้นมาแล้วก็ลงโทษมัน
ตีมันเอาตัวมันทุ่มอะไรแบบนี้เหมือนคลิปภาพที่คุณผู้ชมจะได้ดูต่อไปนี้
สุดท้ายนะก็ต้องออกมาขอโทษขอโพยว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
แต่ว่ามันไม่ทันหรอกมันมีบทลงโทษโดยเฉพาะสังคมเนี่ย
ลงโทษหนักมากเลยไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนนะครับ

รองเท้ามันเป็นพลาสติกมันเป็นยางมันเบาหมาไม่เจ็บหรอก
แต่ได้ยินเสียงหมามันร้องไหมว่ามันเจ็บขนาดไหนนะฮะอันนี้เจ้าของกับเพื่อนเจ้าของเนี่ย
ในคลิปเนี่ยทั้งตีทั้งทุ่มมันทุ่มเสร็จปุ๊บเอากระสอบปุ๋ยทุ่มใส่มันอีก
บอกว่ามันเบาทุ่มไม่โดนตีเบาหมาไม่เจ็บอะไรแบบนี้
นี่เป็นภาพที่มันเกิดขึ้นรวมทั้งเพื่อนของเจ้าของก็เอาหัวของหมากดลงไปในกระมังที่มีน้ำอยู่ด้วย
แม้น้ำมันจะไม่มากไม่มาแต่ว่ามันเจ็บอะมันทรมานแน่นอน
นะคลิปเนี้ยเพจออกไปแชร์พร้อมข้อความบอกว่าเนี่ย
สาวประเภทสองกับเพื่อนทารุณหมาพิษบูที่เลี้ยงไว้จับหัวกดน้ำ
นะมันพยายามเดินหนีก็ไม่เป็นผลถูกลากคอมานั่งคร่อม
เอารองเท้าตีปากหลายครั้งนะฮะพร้อมกับดุดาม

ชาวเน็ตก็วิภาควิจารณ์แล้วก็สืบหาต้นต่อ
จนไปเจอว่าคลิปนี้บ้านหลังนี้คนกลุ่มนี้อยู่ชนบุรี

ไปเจอเจ้านมเย็นเป็นหมาพิษบูอายุแปดเดือนนะฮะถูกทำร้าย
ก็พาเจ้านมเย็นไปตรวจที่โรงพยาบาลสัตว์เบื้องต้น
อาการมันก็ปลอดภัยภายนอกก็ปลอดภัยคุณ
แต่หมาเนี่ยจิตใจมันก็มีหัวจิตหัวใจมันมีความรู้สึก
มันก็ต้องนอนพักที่โรงพยาบาลก่อนหนึ่งคืนเพื่อประเมินสภาพของมันนะครับ
จากการพูดคุยกันกับเจ้าของก็คือเป็นสาวประเภทสอง
คนนี้เขาก็บอกเนี่ยคนนี้นะฮะเขาบอกว่าที่ทำแบบนั้นเนี่ยเพราะโมโห
เพราะหมามันกัดรองเท้าหลายคู่กัดถุงปุ๋ยอีกหรือต้นไม้อีก
ที่ทำไปต้องการสั่งสอนเฉยไม่ได้มีการจะทารุณอะไรหรอก
พร้อมทั้งยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษสังคมด้วย
มีเจตนาที่ว่าเรามาถ่ายแล้วมาไลฟ์สดแล้วมาทำให้ดูนึกออกไหมคะโดยปกติต้องบอกแบบนี้ว่าเรารู้ว่า ตีน้องตรงไหนตีน้องยังไง

แต่ดินเนี่ยมันเป็นดินไม่ได้ดินที่มันแน่นเหมือนเป็นทราย
หรือว่าเป็นปุ๋ยที่มันปุ๋ยเปียกนึกออกไหมคะ
ส่วนรองเท้าที่ภาพออกไปที่ดูหดเราก็ไม่ได้ดูคลิปทั้งหมดนึกออกไหมคะ
เราก็ตีตรงปากเพราะว่าน้องอะกัดรองเท้าอะหลายคู่แล้วเรา
เราไม่ได้เป็นคนที่มาถึงตีหมาเลย
หนึ่งก็คือปล่อยสอนสองคือ เหมือนคนเลยค่ะบิว
ก่อนเบรกเราถึงว่าห้ามทำแล้วเราก็พยายามเก็บทุกอย่าง
จากคลิปแล้วกันนะฮะทีนี้เจ้าของสุนัขเองก็บอกว่าอะรับผิด
ขอโทษสังคมนะแต่ว่าเรื่องของคดีข้อหาทารุณกรรม
โดยเจ้าของเจ้านมเย็นก็มีการเดินทางไปพบตำรวจเพื่อมอบตัวแล้วในช่วงสายที่ผ่านมา
ส่วนความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับเจ้าของเจ้านมเย็นเนี่ยนะฮะ
เขาก็เดินทางไปแล้วไปพบกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรแสนศุกร์ที่ชนบุรี
ก็โดนแจ้งข้อหาไปทารุณกรรมสัตว์นะ
หลังจากนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนต้องทำสำนวนส่งฟ้องศาลให้พิจารณา
พฤติการของเจ้าของเจ้านมเย็นว่า
คุณเนี่ยยังมีวุฒิภาวะทางอารมณ์เพียงพอจะเลี้ยงเจ้านมเย็นต่อไปหรือไม่
เบื้องต้นวันนี้เนี่ยกรมปศุสัตว์ซึ่งเป็นหน่วยงานกลาง
ไปดูแลก่อนนะตามกฎหมายโดยจะไม่มีหน่วยงานใดนอกจากกรมปศุสัตว์ที่สามารถดูแล
นมเย็นก็พูดกับนักข่าวเรานะฮะคุณคารินกระมุดโยธินก็โทรไปถามแก
เขาบอกว่าเขายอมรับผิดทุกอย่างแล้วล่ะรู้สึกใจหายเหมือนกันที่จะไม่ได้เลี้ยงมันต่อ
ทีนี้เขาก็บอกนะฮะว่าที่ที่ทำไปเนี่ยนะเอาไปฟังเสียงของเจ้าของก่อนนะฮะ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะฮะของเจ้าของที่เขาเลี้ยงนะฮะทีนี้หลังจากนี้ไปเขาบอกว่าที่ทำลงไปเนี่ย
ย้ำอีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบนะฮะแล้วก็บันดาลโทษะ
เนื่องจากว่าโมโหเหตุผลเพราะว่าอะไรเขาบอกว่าเขากำลังจัดบ้านอยู่
พอจัดบ้านอยู่เจ้านมเย็นซุกสนไปทำลายข้าวของเขา
ก็เลยแค่อยากจะออกมาชี้แจงว่าเขาทำไปเพราะว่าเขาอยากตักเตือนสุนัข
แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนทำเพื่อนดันไปไลฟ์สดอยู่ด้วย
ก็เลยเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยยืนยันว่าไม่ได้ทำไปเพราะความสนุก
เพราะปกติเป็นคนรักสัตว์มากแล้วก็เลี้ยงมันทุกตัวให้นอนด้วยกันในห้องนอนตลอดเลย
ข้อหาเนี่ยนะฮะก็จะส่ง มีการส่งเรื่องถึงศาลก็อยากให้เจ้านมเย็นเนี่ยอยู่ในที่ที่ดี
แล้วพรุ่งนี้เนี่ยตัวเองจะเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ขึ้นศาลด้วย
ยอมรับเลยว่าถ้าเกิดว่าศาลเนี่ยพิจารณาว่าเขาเนี่ย
ไม่มีวุฒิภาวะแล้วก็ไม่สามารถจะดูแลมันต่อไปได้
ก็จะยื่นอุทธรณ์ต่อเพื่อให้มีโอกาสในการเลี้ยงเจ้านมเย็นต่อ
หลังจากนี้คงไม่หาตัวใหม่มาเลี้ยงแล้วนะครับ
เรื่องนี้คงเป็นบทเรียนให้กับตัวเองและครอบครัว
เพราะสิ่งที่ทำเนี่ยโอ้โหโดนกระแสสังคมตีกลับมาก
และบอกว่าจะจดจำเป็นอุทาหรณ์สอนใจไปตลอดชีวิตด้วย
คือจริงที่มาที่ไปมันก็เริ่มจากการถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์ลงอะนะคะ

แล้วก็จริงวิธีการสอนหมานะคะถ้าจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยมันมีวิธีการสอนอยู่เนาะ
ว่าต้องทำโทษยังไงสอนยังไงแบบไหน
ถ้าเราจะเลี้ยงจริงต้องศึกษาเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ไม่ใช่ว่าเลี้ยงแบบอยากเลี้ยงเอามาเลี้ยงเฉย
พอถึงเวลาเราก็ลงโทษมันแบบที่เราอยากจะทำ
มันจะไม่เกิดการเรียนรู้แล้วมันก็จะเกิดเป็นผลเสียแบบนี้แหละ